แทนทองธรรมวัฒนะบุตรชายนายห้างทองธรรมวัฒนะ
ฟ้องอาหญิงของตนเองขอทวงหุ้นตลาดคืน
ปมตระกูลธรรมวัฒนะกลับมาอีกครั้ง
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา